ล่าสุดหนุ่มก๊อฟพิชยะหวานใจของคุณขวัญ
นะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพอินสตาแกรมนะฮะ
เป็นภาพที่เจ้าตัวจับมือคุณขวัญ
โดยในภาพของขวัญเนี่ยนะฮะมีสีหน้ายิ้มแย้มสดใสนะครับ

โดยเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะฮะไม่ขาดสายเลย
อย่างเช่นคุณหมูวิปกาก็เข้ามาเหมือนกัน
ได้มาโพสต์นะฮะภาพของสาวขวัญเนี่ยนะครับพร้อมข้อความให้กำลังใจ
บอกว่าไม่ได้รู้จักน้องขวัญเป็นการส่วนตัว
แต่เห็นน้องทำงานหนักหาเงินเลี้ยงทั้งครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก

มาวันนี้น้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
มีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์รักมีสิทธิ์ตัดสินใจ
พี่เอาใจช่วยขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ

มีคุณเจเจตรินบอกว่ายังไง
เห็นใจน้องขวัญนะตอนที่ฟังสัมภาษณ์อึดอัดดีจริง

ว่าผมเคยทำเสื้อขายเพื่อช่วยน้ำท่วมทางใต้
ขายกลางห้างประกาศข่าวไปว่าจะขาย
จำได้แม่นว่าน้องขวัญนี่แหละฮะที่มาเองมาช่วยยืนขายตั้งแต่บ่ายถึงเย็น
ไม่ต้องเทียบเชิญมาเองขายเองใจโคตร
แฮชแท็กโพสต์นี้แค่เห็นใจคนรู้จักไม่ได้เกาะกระแส

นะครับก็ยังมีอีกหลายคนที่เป็นกำลังใจให้นะฮะ
เรียกว่านักโค้งนักข่าวก็เห็นใจนะคะเพราะว่าเคยอยู่กับขวัญแต่ในกองอะไรอย่างนี้
สิ่งหนึ่งซึ่งจะบอกเลยนะผมว่านะคืออย่างเช่นคนเนี่ยที่เขากำลังมอง
เขามองประเด็นที่ว่าเอ๊ะทำไมแม่ถึงได้มีการออกพูดว่าแม่สร้างขวัญได้แม่ก็ทำลายได้
ประโยคนี้เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมันดูรุนแรงไปไหมสำหรับความรู้สึกของของขวัญนะฮะ
แต่น้องขวัญเขาก็ตอบดีนะเพราะอย่างนักข่าวไปถามเขาอย่างนี้
บอกว่าแม่คงไม่ทำร้ายขวัญหรอก
ทุกครั้งเวลานักข่าวไปสัมภาษณ์น้องขวัญเนี่ยจะไม่มีไม่มีเหวี่ยงไม่มีเดินหนีหรือแบบหลบแอบ
ผมบอกเลยนะน้องขวัญเท่าที่ผมฟังน้องขวัญสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีการเตรียมการมาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์แบบเพียวเรียวจริง
ไม่ได้มีการแบบตั้งว่าฉันต้องมาพูดคำนี้คำนี้ไม่ใช่
ผมดูแล้วแบบเกิดจากการมองกับภาวะของจิตใจจริงที่พูดออกมา
แต่ว่าน้องมีการควบคุมสติที่ดีนะ
เพราะแกบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องของในครอบครัวไม่อยากจะออกมาพูดข้างนอกนะฮะส่วนตัวของคุณก๊อฟเองเนี่ย
อย่าไปพูดถึงเลยเพราะบุคคลที่สามไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะแต่เราสามคนอย่างที่บอกนะครับว่า เรื่องไม่ใช่สิเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วต้องต้อง เราอยากรู้
เรียนไปถึงทางคุณขันเลยนะบอกว่า มันเป็น มันเป็นเรื่องของแบบการสาวไส้ให้กากินอะนะ สุดท้ายเราเป็นคนเจ็บเอง
คนที่เขารับเสพข่าวไปเขาก็